Citizens who are present here uh, at our function today. สวัสดีครับ พี่น้องชาวไทยทุกท่านอ่าผมต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่ได้มาร่วมงานนี้รับรอง
เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันเฉลิมพระชนมพรรษาของพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช
ในวันนี้เป็นโอกาสที่จะแสดงความภาคภูมิใจของไทยและก็ความจงรักภักดีนะครับ
ทุกท่านผมถือว่า เป็น ผู้แทนของประเทศไทย ในสายตา ของชาวแอฟริกาใต้
ในดินแดนของแอฟริกาใต้นะครับ
วันนี้วันที่ห้าธันวาคมนะฮะ

ฉลองงานพร้อมๆกับพี่น้องชาวไทย
ในประเทศไทย นะครับ

ตามประเทศต่าง

แล้วก็หากทุกท่านมีสิ่งใดที่ทางผม
ที่จะร่วมมือให้ความช่วยเหลือสนับสนุนท่านนะครับในการเสริมสร้างส่งเสริมความร่วมมือนะครับระหว่างประเทศไทยกับแอฟริกาใต้ให้ใกล้ชิดยิ่งขึ้นนะครับ
ทุกเราทุกคนพร้อมที่จะดำเนินการอย่างเต็มที่นะครับ ต้องขอขอบคุณมากครับ United Nations as the World Soil Day. To, this is to coincide with His Majesty uh, King Bhumibol Adulyadej, a birthday, and to celebrate his

ติดตามตอนต่อไป